เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การถูกหลอกลวงการต้มตุ๋น
ปัจจุบันนี้สารพัดรูปแบบวิธีการนะครับ
เราเคยได้ยินคำที่บอกว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
แต่บางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขามาหลอกไงเลยถูกหลอกไปแบบเต็ม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ตำรวจจับกลุ่มได้แล้วสองคนนะครับ
เป็นสองผู้ต้องหาครับแต่งกายเลียนแบบกับทหาร
คนแรกก็คืออ้างตัวว่าสามารถจะวิ่งเต้นฝากเข้ารับราชการได้
ส่วนอีกรายนั้นแต่งกายเลียนแบบทหาร
แล้วก็อ้างตัวด้วยว่าเป็นลูกบุญธรรมของอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด
และหวังจะไปปอกลอกผู้หญิงฐานะดี
ครับ เครื่องแบบทหารเข็มติดยศ และก็เอกสารข้าราชการ
เหล่านี้คือของกลางที่ตำรวจกองปราบปรามยึดได้
ภายในห้องพักของนายพาคินจักกาบาทนะครับ
ผู้ต้องหาที่แอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
หลังตำรวจสืบทราบว่านายพาคินมีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นนายทหารยศพันตรี
ทำหน้าที่ติดตามขบวนเสด็จ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เพื่อทำให้คนหลงเชื่อ
ก่อนจะตระเวนหลอกหญิงสาวให้หลงรัก
แล้วก็ปอกลอกเงินรวมทั้งทรัพย์สินต่างๆนะครับ
เบื้องต้นครับนายพาคินรับสารภาพว่า

เลยไปซื้อเครื่องแบบไปซื้อเครื่องหมายยศติดเอง
แล้วก็สวมใส่โดยมีเครื่องหมายยศทหารตั้งแต่ยศร้อยตรี
ไปจนถึงพันตรีโดยที่ไม่มีใครสงสัยนะครับ
คือเดินผ่านไปผ่านมาในชีวิตประจำวันทั่วไป
ก็ไม่มีใครเอกใจไม่มีใครสังเกตละเอียด
เนื่องจากว่าทุกเช้า นายพาคินจะแต่งตัว
ด้วยเครื่องแบบทหารออกจากบ้านเหมือนกับไปทำงานตามปกติ
ส่วนภาพถ่ายที่ประดับยศในห้องพัก
เป็นภาพตัดต่อที่ทำขึ้นเองโอ้โหเนียนไหมครับ
เนี่ยขณะเดียวกันนายพาคินยอมรับด้วยนะครับ
ว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งนามสกุลมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
อีกทั้งก็เคยอ้างตัวว่าเป็นลูกบุญธรรมของพลเอกทรงกิติจักรบาท

พร้อมกันนี้ครับนายพาคินยอมรับด้วยนะครับ
ว่าตัวเองเคยมีภรรยามาแล้วถึงสี่คน
ภรรยาทุกคนไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่ทหารตามที่กล่าวอ้าง
โดยแฟนสาวคนล่าสุดเพิ่งจะคบหากันได้ไม่กี่เดือนครับ
แล้วก็ถูกหลอกเงินไปกว่า หกหมื่น บาท
ในฝั่งของพ่อตาพ่อตาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจะทนต่อไปอีกไม่ได้
ผู้เสียหายที่เป็นพ่อตาของนายพาคินนะครับ
ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจในข้อหารักทรัพย์หลังจากทราบข้อเท็จจริง
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นายพาคินเคยหลอกเงินครอบครัวไป เจ็ด ล้านบาท
อ้างว่าเดี๋ยวจะยืมเงินไปทำธุรกิจนำไปทำธุรกิจก่อน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานลักทรัพย์แต่งกายเลียนแบบทหาร
ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ และแอบอ้างสถาบันผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

อีกหนึ่งคนครับเป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้น
ตำรวจกองปราบรามจับกุมตัวนายชยพล พัศวีวรโชติหรือว่าเสพล
ผู้ต้องหาที่อ้างตัวเป็นอดีตนายทหารทำงานอยู่ในวัง
ซึ่งแอบอ้างว่าสามารถจะช่วยเหลือเข้าทำงานตามหน่วยงานต่างได้
แต่ว่านายชยพลนั้นยืนยันว่าไม่เคยมีพฤติการแอบอ้างตามที่ถูกกล่าวหา
เคยตกลงจะทำธุรกิจซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน
แต่ถูกยกเลิกเพราะมีปัญหาเรื่องการโอนนะครับ

ส่วนเอกสารที่พบว่าใช้เพื่อวิ่งเต้นตำแหน่งงานราชการนั้น
อ้างว่ามีผู้นำมาฝากเอาไว้แต่ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย
ซึ่งเรื่องนี้คดีเหล่านี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ